วันนี้พาครอบครัวชาวประมงที่ประจวบคีรีขันธ์มาร้องเรียนที่กองปราบปรามเกี่ยวกับเรื่องของลูกสาวเขาเป็นผู้หญิงวัย สิบหก ปี ถูกเยาวถูกกลุ่มเยาวชนที่เป็นหลานของนักการเมืองท้องถิ่นพาไปรุมโทรมแล้วคดีมันเกิดตั้งแต่ สามสิบ พฤศจิกายนปี หกหนึ่ง ณวัน
ที่มากองปราบยังไม่ได้มีการเอาตัวน้องผู้เสียหายไปสอบปากคำเลย ยังไม่ได้มีการสอบปากคำทางฝั่งผู้เสียหายเลยครับณวันนี้ก็ยังไม่ได้สอบแต่พอทราบว่าทางครอบครัวจะมาที่กองปราบก็โทรมาเมื่อวาน ขอว่าให้มาสอบปากคำวันพุธหรือว่าวันนี้ได้ไหมไม่ต้องมาที่กองปราบพอไปแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ย หมอเขาก็ส่ง
ตรวจร่างกายนะแต่แต่คุณหมอผู้หญิงในประจวบเนี่ย ท่านบอกว่าทำไมร้อยเวรไม่เก็บชุด ที่น้องใส่ในวันเกิดเหตุไปตรวจพิสูจน์หลักฐานด้วยปรากฏว่าทางร้อยเวรก็ไม่เอาไปตรวจให้แต่ว่าทางหมอเนี่ยเขาให้
ถึงทุกวันนี้แล้วอยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละครับอายุเป็นกลุ่มเยาวชนเนี่ย
เรียกร้องความยุติธรรมค่ะให้กับลูกสาว เพราะเราเหมือนกับไม่ได้ความยุติธรรมอะไรเลยอะ
แล้วหนึ่งเรากลัวที่จะเสียลูกเราไปเพราะลูกเราพูดว่าถ้าไม่มีเขาแม่อยู่ได้ไหม
ใช่ แม่ก็บอกว่าลูกต้องสู้นะลูกไม่ต้องอายคนที่กระทำเราคือต้องอาย
เขาก็ไม่เคยเรียกที่จะไปทำอะไรเลยไม่เคยเรียกเราไปนอกจากเราต้องไปหาเขาเองตลอด
พอไปเนี่ยเราไม่รู้อะไรเขาก็เอ็ดเรากลับมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังคงเป็นลักษณะคดีเหมือนกับเมื่อวานนี้ที่เรา จัดรายการไปนะคะ
เมื่อวานเป็นคดีหนึ่งเกิดขึ้นที่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะเกิดขึ้นคือเด็กมัธยมต้นนะคะ
ถูกข่มขืนโดยครูพละของตัวเองสองวันสองวันแต่ว่าถูกกระทำทั้งหมดสามครั้ง
ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยถ้าถ้ามีลักษณะของการบิดพริ้วทางคดีนะคะหรือว่าคดีช้าไม่มีความต่อเนื่อง
เดี๋ยวไทยรัฐทีวีก็จะตามให้แต่ว่าเท่าที่เราคุยกัน
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนายกเทศบาลพื้นที่เองนะคะหรือว่าตำรวจซึ่งเป็นโรงพักพื้นที่เอง
ก็ยังคงทำคดีไป ตามปกติอยู่ยังไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนัก
แม้ว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้ คุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้เสียหายเนี่ย
จะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้รับความยุติธรรม
เหมือนเรื่องช้าแล้วก็เหมือนกับว่าลูกตัวเองถูกกล่าวหาว่าโกหก
อะแต่อันนั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนถ้ามีอะไร ผิดปกติเดี๋ยวไทยรัฐช่วยนะคะ
มาที่อีกหนึ่งคดีเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงอายุ สิบหก ปีนะคะ ถ้า ถ้าเธอยังเรียนหนังสืออยู่
ก็คือจะขึ้นมปลายนะคะจะขึ้นมปลายแล้วแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ปลายเดือนพฤศจิกายน
เหตุเกิดคือ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าในข่าวเนี่ยเราถ้าคุณผู้ชมได้อ่านแล้วผ่านตา
จะเห็นว่ามันเป็นต้นเดือนธันวาคมคือต้นเดือนธันวาคมเนื่องจากว่า
เธอไม่ได้บอกที่บ้านเธอตั้งแต่วันที่เธอโดนนะคะเธอเลือกบอกคนที่ใกล้ชิด
ในรุ่นใกล้เคียงกับเธอก่อนเพราะว่ากลัวกลัวว่าที่บ้านจะต่อว่าเอากลัวแม่จะว่านะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องก็ต้องเล่าให้ให้คนที่บ้านให้แม่ฟังมาเล่าอีกทีเนี่ยคือ
วันที่สองธันวาคมแต่เอาล่ะถึงแม้ว่าจะบอกแม่วันที่
ธันวาคมแล้วก็ได้ทำตามขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นแจ้งความไปตรวจร่างกาย
แล้วก็เก็บหลักฐานเท่าที่เธอจะเก็บได้นะคะแล้วก็ไปที่สถานที่เกิดเหตุ
แต่ทีนี้ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยคือสองธันวาคมจนกระทั่งถึงณล่าสุดที่ทนายรณรงค์พาไปร้องกองปราบเนี่ย
ก็คือทางผู้เสียหายรู้สึกว่าเรื่องมันช้าและไม่ทราบความคืบหน้า
ทวงถามแล้วก็ดูจะไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมทีนี้ก็เลยเกรงว่าตกลงคดีมันจะเป็นแบบไหน
เพราะว่าคนที่ถูกกล่าวหาว่านะคะถูกกล่าวหาว่าลงมือกับลูกสาวเนี่ย
ก็ยังอยู่ในพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับโทษไม่ได้โดนอะไรทั้งสิ้น
วันนี้เราจะคุยทั้งสามท่านนะคะก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
คุณแม่ของน้องผู้เสียหายแล้วก็อีกคนนึงคือคุณน้า
ซึ่งก็ใกล้ชิดเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ทั้งสามท่านในรายการสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

คือที่เล่าแบบนี้เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ข่าวมันไม่ใช่ข่าวใหญ่นะ

คือมีเห็นแต่น้อยมากแล้วที่ข่าวมันเงียบเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น

ใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยที่มาเป็นข่าวอีกครั้งเพราะว่ามามาร้องกองปราบกับทนายรณรงค์
ใช่ไหมคะทนายเอกรับรับเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
พอหลังปีใหม่เราก็เลยเอามาเดินเรื่องเลยไม่ให้มันช้า
ได้สอบเบื้องต้นแล้วตรงตรงไหนที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาถ้านับตั้งแต่วันที่เขาไปแจ้งความสองธันวาคมปีที่แล้ว
ปัญหาคือทำไมคุณยังไม่เอาตัวผู้ผู้เสียหายไปสอบปากคำกับสหวิชาชีพ
เพื่อเอาตัวกลุ่มเยาวชนกลุ่มนั้นไปฝากขังกับสถานพินิษฐ์
นี่แหละปัญหาของผมผมไม่ได้ต้องการอะไรมากผมต้องการแค่นี้

พอเราถามว่าทำไมไม่ทำอ๋อยังไม่ได้สอบปากคำ
พอเราตรวจไปปรากฏว่าเสื้อผ้าที่ใส่วันที่เกิดเหตุ
อ๋อไม่ได้เอาไปตรวจขณะที่หมอที่ตรวจร่างกายน้อง
เขายังเป็นห่วงเลยนะว่าต้องให้ตำรวจเอาไปตรวจด้วยนะ
แม่ก็หิ้วกลับไปโรงพักก็ไม่เอาไปตรวจให้เขา

ผมเนี่ยก่อนจะมาเนี่ยให้ไปขอบันทึกประจำวันปรากฏไม่ได้
ไม่ได้แล้วเราก็ไม่มีอะไรสิถ้าอย่างนั้น
งั้นแม่เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรมากองปราบแล้วกันถ้าอย่างนั้น
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันนี้ ตำรวจร้อยเวร

คุณพามาร้องกองปราบ ตำรวจพื้นที่เอาบันทึกประจำวัน ครับ
ที่เคยขอแล้วไม่ได้มาให้ที่บ้านที่ประจวบ

ก็ แม่เขาไปทวงตั้งแต่ก่อนมากองปราบ

วันนี้ไม่มีใครทวงแล้วครับ ไม่มีใครทวง คุณแม่หรือคุณน้าโทรไป

เพราะว่ามาร้องเรื่องนี้ที่กองปราบใช่ไหมคะ
ไม่มีใครโทรไปทวงตำรวจพื้นที่ใช่ไหม

มาเองเหรอ มาที่บ้านที่ประจวบอะนะ จ้ะ
เขาก็ยังถ่ายรูปกับพี่สาวไว้เลย
แล้วตำรวจท่านบอกไหมคะว่าทำไมท่านถึงมาวันนี้อะ
ไม่ทราบค่ะพี่สาวไม่ได้เล่าให้ฟัง
ท่านท่านตำรวจที่พื้นที่เขารู้ก่อนไหมว่าวันนี้เรามากองปราบ
เขารู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับรู้ตั้งแต่เห็นเห็นข่าวผมว่าผมจะพามา
ก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือเมื่อลืนสอบปากคำให้
รู้อยู่แล้วว่าจะมากองปราบใช่ไหม
แต่ตอนที่เขารู้เนี่ยครอบครัวอยู่กรุงเทพแล้ว
แล้วทนายเอกได้คุยกับทางตำรวจพื้นที่เหรอ?
ก็คุยกับผมเป็นคนนัดเองเนี่ยว่าเป็นวันพุธกันแล้วกัน
คุยแล้วเขาบอกว่าอะไรไม่ต้องไปกองปราบ
แต่ประโยคนี้ผมไม่ได้คุยกับผมไง ถ้าคุยกับทางนี้คือเขาโทรมาหลายรอบ อ่าอ่า
นัดวันผมอยู่ด้วยแต่ที่ไม่ได้นัดวันเนี่ยเขารับสายของเขาเองเขาก็เล่าให้ฟัง
แล้วทางตำรวจพื้นที่เล่าให้ทนายเอกหรือว่าทีมทนายเอกฟังไหมคะ
ว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วคดี

เพราะว่าถ้าไม่สอบปากคำผู้เสียหายไม่ต้องถามต่อเลยว่าคดีถึงไหน
คือคุณไม่สอบปากคำผู้เสียหายคุณจะรู้ได้ไงว่ามีใครกระทำยังไงบ้าง
หลักฐานหลักฐานในคดีมีอะไรบ้าง
แม่เขาติดใจเรื่องกล้องวงจรปิดในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เขาพยายามร้องขอให้ตำรวจไปเก็บภาพวงจรปิดไปดูที่เกิดเหตุ
ซึ่งไม่รู้ว่าไปให้หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าไม่เคยเห็นว่าไป

อันนี้คือกล้องวงจรปิด แล้วที่แม่ถือเนี่ยคือเสื้อผ้า จ้ะ

เสื้อผ้าของลูกสาวในวันที่

ที่โดนกระทำทำไมเสื้อผ้ายังอยู่ที่แม่
ทำไมอะจ๊ะ เขาไม่เรียกตำรวจเขาไม่ได้เรียกอะไร ไม่ ไม่ให้ได้ ไม่ได้

ตอนนี้หมอเขาโทรมาว่าแม่เก็บเสื้อผ้าชุดนั้นไว้นะ
ถ้าตำรวจเขาไม่เรียกไปแม่ต้องเก็บเพราะแม่ไม่มีรักฐานอะไร

ไม่ได้ซักนะใช่ไหมคะคุณน้าไม่ได้ซักนะ

คุณหมอที่เตือนเนี่ยคือคุณหมอที่ตรวจร่างกายให้น้อง

คุณหมอโทรมาเตือนแม่เรื่องให้เก็บเสื้อผ้าไว้เนี่ยโทรมาวันไหน

วันตอนที่เขานัดน้องไปคนที่สอง

อ๋ออ๋อ เขาก็โทรมา
เขาโทรว่าแม่ยาเยอะอะไรในบ้านแม่เก็บนะหมองน้องจิตใจไม่ค่อยดีนะ
พูดจาไม่แบบเหมือนนั่นตัวเองอะ

ใช่แล้วก็ถามแม่แม่เอาเสื้อผ้าไปให้เขาหรือยังเพราะแม่เขาเรียกเลย
เราก็บอกว่าแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะมองตรงนี้แม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งหมด
เก็บเสื้อผ้าถ้าเขาไม่เก็บเสื้อผ้าชุดนั้นนะเพื่อเราไม่มีรักฐานอะไรก็เก็บมาทุกวันนี้
แล้วตอนที่แม่ได้คุยกับคุณหมอเนี่ย คุณหมอได้บอกไหมว่าตรวจสภาพร่างกายน้อง
เราพบว่าตกลงมันชัดเจนอะไรยังไงบ้างคะ?
ไม่ได้บอกก็เพียงแต่เรื่องจิตใจให้แม่รู้
คือที่จะส่งไปที่หัวหินมันเป็นสถานแบบเหมือนกับแบบฟื้นฟูสภาพจิตใจใช่ไหม
ความหมายคืออย่างนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องขออยู่กับแม่ ไม่อยากไปที่นั่น คุณน้า ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
คุณน้าก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม ก็อยู่ด้วยกันก็คุกคีกัน
ดูหลาน ความรู้สึกอารมณ์หรือว่าสภาพจิตใจเขาเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากเกิดเหตุ
เขาก็เปลี่ยนไป สังเกตเห็นว่าเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกับเขาเป็นเด็กบางทีก็เป็นเด็กที่ล่าเริงนะ
แต่นี่เขาแบบเฉยอยู่แต่ในบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะคุณแม่สังเกตเห็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาเป็นเด็กล่าเริงตอนนี้เขาเงียบคึมแล้วมียางเข้ามาถามแล้วว่า
แม่ถ้าไม่มีลูกแม่อยู่คนเดียวได้ไหม
เราก็ใจไม่ดีแล้วคนเป็นแม่นะก็ใจไม่ดี
ลูกต้องต่อสู้นะจะไปท้อถอยไม่ต้องไปยอมแพ้
คนที่อายคือเขาไม่ใช่ลูก
พี่น้องเขาก็ช่วยกันบอกนะปลอบใจ
วันนี้เพื่อนเขาก็โทรมาปลอบใจว่าให้ต้องสู้นะ
สู้ถึงที่สุดไม่ต้องอายใคร เราโดนกระทำแล้วเราต้องสู้

เป็นลูกคนเล็กอายุสิบหกเนอะ

ฉันขอเล่าย้อนกลับไปคือที่ถามล่าสุดเพราะว่าคือมากองปราบเนี่ย
ในส่วนของงานกองปราบยังไม่ได้ทำอะไรหรอกเพราะเราเพิ่งไปร้องเขาวันนี้
ใช่ไหมคะแต่ที่ที่คืบหน้าคือพอมากองปราบปุ๊บ
ตำรวจพื้นที่เอาบันทึกประจำวันมาให้ที่บ้าน
ซึ่งคุณก็ยังไม่ได้อ่านถูกไหมไม่มีใครถ่ายรูปอะไรยังไงมาให้ดูนะ
ถ่ายไม่เป็นฮะชาวบ้าน
คุณแม่ คุณน้าถ้าคุณน้าเล่าเสริมเล่าได้เลยนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบพฤศจิกายนนะคะ ประมาณกี่โมง
ตีสี่เขากลับมาถึงบ้านตีสี่ครึ่ง
กลับมาถึงบ้านตีสี่ของวันที่หนึ่งหรือตีสี่ของวันที่

มันคืนคืนสามสิบต่อหนึ่งไหม ใช่

เรื่องเกิดได้ยังไงคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็หัวค่ำเพื่อนเข้ามาว่าแม่ไปกินหมูกระทะ

เขาก็ไปกับเพื่อนกระเทยมั่งอะไรมั่ง

แต่ว่ากลุ่มนี้กลุ่มที่ว่าพวกนี้
เหมือนกับว่าเขาก็นั่งกินเหล้ากินเบียร์แหละอยู่ใกล้

ใช่แต่เขาก็คุยกันนั่นแหละ
แต่เนี้ยพวกเพื่อนๆเขาก็ทยอยกลับ
แล้วแต่นี้พอทยอยกลับแต่นี้
เพราะว่าเด็กจะต้องไปเข้าค่าย

ทีนี้เขาไม่คิดอะไรเพราะว่าเพื่อนกันทั้งนั้นไง
เอางี้นะคือตอนที่เพื่อนมาตามตอนนั้น

หัวค่ำของวันที่สามสิบพฤศจิกายน
ทีนี้เพื่อนมาตามเนี่ยคือถ้าตามข่าวก็จะมีทั้งเพื่อนผู้ชาย
มีทั้งเพื่อนผู้หญิงมีเพื่อนสาวประเภทสอง
คือหลายคนสักสิบคนถึงไหมแม่

นานๆเขาจะเจอกันไงเพราะเพื่อนอีกกลุ่มเนี้ย
เขาจะอยู่หัวหิน เขาเรียนอยู่หัวหิน อ่า

ทีนี้พอเพื่อนมาตามแล้วเนี่ยนะคะออกไปตั้งแต่หัวค่ำ
ออกไปเนี่ยร้านที่ไปกินอะไกลบ้านมากไหมคะ
มันไม่ใช่เป็นร้านเป็นหาดทะเล
มันเป็นหน้าหาดแต่ว่ามันมีของขายเยอะมาก
มีทุกอย่าง แล้วเหมือนกับว่าเราไปนั่งที่

ไปนั่งที่ร้านเราก็สั่งเขาจะ

เพราะชายทะเลจะต้องมีคนมาขายของเต็ม

คือที่ที่เขาไปเนี่ยเป็นที่ชุมชน นะคะ ค่ะ
ห่างจากบ้านประมาณกิโลนิดนะคะ

มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเพื่อนสาวประเภทสองมีหมดนะคะ

ตรงที่ไปนั่งกินคือริมชายหาด ใช่
แล้วที่เมื่อสักครู่นี้คุณน้าเล่าเนี่ยคือโต๊ะของ
โต๊ะข้างเนี่ยก็คือโต๊ะของคนที่ก่อเหตุกับเขาเหรอคะ

หรือเป็นเพื่อนแถวบ้านหรือ

โต๊ะผู้ที่ถูกกล่าวหาตอนนี้เนี่ย

แม่ก็ไม่รู้นะเพราะลูกไม่ได้บอก
แม่ไม่รู้ลูกไม่ได้บอกว่ากี่คน

เอางี้คุณแม่บางอย่างนะคะ
ถ้าถามแล้วรู้สึกไม่สบายใจที่จะตอบ

คือน้องไม่ได้บอกว่ามีเพื่อนผู้ชายโต๊ะข้างกี่คน
แต่ที่รู้คือเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียน

ไปกินไปดื่มมีแอลกอฮอล์ด้วยใช่ไหม
ผู้ชายมีแต่ลูกไม่กินเหล้า
แต่ว่าโต๊ะน้องก็มีมีเพื่อนผู้ชายด้วยไม่ใช่เหรอคะ
เขาไม่กินเหล้ากันเขากินหมูกระทะ กินหมูกระทะ อะโต๊ะนี้ไม่กินเลยโต๊ะนี้ไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยแต่โต๊ะข้างๆน่ะดื่มแน่อ่าไม่รู้มากี่คนแต่เพื่อนกันหมดรู้จักกันหมด
จากประมาณสักสองทุ่มช่วงหัวค่ำที่ว่ากว่ามันจะไป
ถึงตีสี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ

เพราะว่าปกติที่ชายหาดแต่ถ้าสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มอะไรเนี่ย
ตำรวจจะไปไล่แล้วเพราะเด็กอายุน้อย จะไม่ให้นั่งต่อ
ตอนนี้พวกสามคนเขาก็เอากุญแจรถไป
ตอนนี้พอกุญแจรถไปเพราะปกติเจอกันเขาก็จะแยกกันอย่างเงี้ย

แต่นี่พอไปเขาก็ เด็กเขาก็จะกลับบ้านเขาก็บอกว่า

ตอนนี้สามพวกนั้นบอกว่ากุญแจตกหายหน้าห้องน้ำหาไม่เจอ
ให้เด็กไปหาให้น้องเขาไปหาเขาก็พ่วงกันไปนะ ไปหา
นี่พอน้องเข้าไปในห้องน้ำเขาก็ปิดประตู

ถามน้องนะว่าเป็นเพื่อนกันจะทำอย่างนี้ได้ยังไง
เราเพื่อนกันนะเขาก็ไม่ฟังน้องก็ต่อสู้กับเขา เขา
ก็ฟาดฟาดฟาดน้องไปที่โถส้วม
ตรงนี้เขียวหมดเลยนะกระลงกระหลังแล้วก็จับน้อง
คุณแม่ไม่เป็นไรไม่ต้องเล่ารายละเอียดได้นะคะ
ก็คือก่อเหตุในในห้องน้ำนะคะ
ทีนี้ที่ที่คุณน้าเล่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือเด็ก
ตอนแรกเด็กหยอกล้อกันก่อนใช่ ไหมว่าเออเอา กุญแจ รถไปซึ่งเป็นการหยอกล้อตามปกติเอากุญแจรถเพื่อนไปใช่ เขา จะหยอกกันประจำปกติ ของเขา ใช่ เขาจะหยอก ล้อกันประจำ ใช่ถ้าเจอกัน เขาก็จะหยอกล้อกันอย่างนี้ตลอด จุดที่เกิดเหตุที่เขาไปนั่งกินเนี่ยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุจริงคือห้องน้ำสาธารณะตรงนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งจากจุดที่เขานั่งไปห้องน้ำสาธารณะ
นี่มันไกลกันแค่ไหน ก็ไกลนะ ก็ไกลเหมือนกัน
แต่ไม่ไม่ถึงโลแน่ ประมาณครึ่งไม่ถึงครึ่งโลนะ
ไม่ถึงครึ่งโลคือเดินไปถึง คำถามคือตอนนั้น ใช่
ตอนนั้นเนี่ยคือมันประมาณตีสี่แล้วเหรอคะ
คนเป็นไงพลุกพลาดไหมน้องเล่าให้ฟังไหมคะ
ไม่มีคนหรอกตอนตีสี่เขาก็ไม่มีใครนั่งแล้ว
เพราะที่คุณน้าบอกสี่ห้าทุ่มตำรวจไล่แล้ว ใช่ไหม ใช่
เพราะมีเด็กอายุน้อยนะคะ
ทีนี้ตอนประมาณสักสี่ห้าทุ่มแล้วข้ามมาตีสองตีสามตีสี่เนี่ยมัน
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมกล้าทำแบบนี้เป็นเพื่อนกันทำไมยังอยู่ข้างนอก
แล้วเพื่อนไปไหนหมดไปกันเป็นสิบสิบคนนะคะ
เพื่อนทยอยกลับกันหมดแล้วไงเพราะเขาต้องไปเข้าค่าย
แล้วเหลืออยู่กี่คนน้องเล่าให้ฟังไหมคะ
ตอนเวลาเกิดเหตุเหลืออยู่กี่คน

น้องบอกเออพี่เมย์พี่เมย์ก็ขอกลับไปก่อน
เขาก็ไม่คิดว่าเออกลับไปเถอะไม่มีอะไรหรอกเขาก็ เพื่อน

คืออย่างนี้ค่ะเนื่องจากในในส่วนของข่าวรายละเอียดอาจจะอาจจะจำกัดหน่อยนะคะ
ก็เลยถามละเอียดเพราะฉะนั้นคือณตอนเกิดเหตุเนี่ยถ้าถามว่ามีเพื่อนผู้หญิงอยู่ด้วยไหม

ไม่มีตอนเกิดเหตุอะ ไม่มี
เพื่อนผู้ชาย มีเพื่อนผู้ชาย มีเพื่อนผู้ชาย แล้วก็มีผู้ชายรุ่นน้อง

เขากลับไปหมดแล้วเขาต้องไปเข้าค่าย
แล้วเพื่อนที่บอกว่าเป็นเพื่อนผู้ชายเป็นรุ่นน้องผู้ชายเนี่ยสนิทไหม
เขาเคยมาชอบเขาเคยเขาชอบน้องน้องอยู่คนนี้
แต่เขาเป็นรุ่นน้องคนรุ่นน้อง
คือคนที่มาชอบถูกไหม อ่าเขาอยู่ ใช่
ใช่ แต่คนที่ว่านี้ที่บอกมาชอบน้องเนี่ยไม่ไม่ได้ร่วมลงมือนะ

เหมือนกับว่าเวลาไปหากุญแจ
น้องเขาขี่รถและผู้ต้องหาไปสองคน
แล้วน้องคนที่ชอบกับอีกคนนึง
อยู่ที่ที่กิน เหล้า อ่า ที่กินข้าว
พอเขาเห็นว่าไปกันนะนี่
เขาก็เห็นน้องผู้ชายที่ชอบอะ
เขาเห็นคนนี้วิ่งไป
วิ่งไปที่เกิดเหตุ

ที่ คนที่ก่อเหตุมีทั้งหมดกี่คนคะ
ถ้าตามข่าวมันสาม สามคน
เหมือนกับว่าพอว่าคนที่สามเนี่ยวิ่งไป
แล้วคนที่ชอบน้องวิ่งไปช่วย

เคาะประตูอะไรก็แล้วก็ช่วยน้องเขาไม่ได้

แล้วคนที่เป็นเพื่อนน้องนะคะ

เหตุเกิดในห้องน้ำซึ่งห้องน้ำตรงนั้น
ในพื้นที่ตรงนั้นเขามีพนักงานรักษาความปลอดภัย

ตรงนั้นเขาจะไม่มีแม่ค้าตรงนั้นน่ะ

มันมีห้องน้ำแล้วก็เป็นร้านนั่งกินด้วยอะไรอย่างนี้

ลานกว้างแล้วกล้องที่เราเห็นก็คือติดตามเสาแบบนี้ใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเท่าที่แม่และคุณน้าแล้วก็คนที่บ้านไปดูเนี่ยมีกล้องอยู่หกตัวเหรอ

เห็นแล้วก็ติดข้างห้องน้ำอีกอะไรอีกเนี่ยก็ติดแบบเนี้ย

น้องเนี่ย ถูกพาไปก่อเหตุในห้องน้ำ จ้ะ
ขออภัยนะคะถามแบบนี้เขาใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานไหม
เพราะเห็นว่ามันมีคนวิ่งตามไปแล้วน้องผู้ชายที่ที่จะไปช่วยก็วิ่งตามไปอีกเนี่ย
คือเขาใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานไหมทิ้งช่วงกันนะคะ

คนที่วิ่งไป คนที่วิ่งไปคนแรกอะ คือผู้ต้องหาไปช่วยร่วมกันทำ

อันนี้แม่ก็ไม่ทราบ ไม่เป็นไร
น้องเล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่าได้พูดเหมือนกับแบบเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเป็นเพื่อนกัน

คือดื่มนะดื่มแน่ตั้งแต่ใช่ไหมที่เล่า

ไม่ทราบเหมือนกันน้องไม่ได้บอก

ห่างห่างบ้านคนละที่อ่า

แต่พื้นที่เดียวกันแต่อยู่คนละที่ละที่ละที่

ทีนี้ถ้าคุณแม่บอกอย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
คือสิ่งที่จะใช้ได้แน่

อันนี้ยังไม่รวมผลตรวจร่างกายกับชุดนอนนะคะ

แต่กล้องวงจรปิดน่าจะน่าจะได้อยู่แล้ว

คุณผู้ชมคะในข่าวบางข่าว

คนที่วิ่งไปช่วยคือน้องผู้ชายคนนี้มาชอบน้อง

ทีนี้พอเหตุการณ์เกิดขึ้นสามคนนี้เนี่ย

เขาก็ยังอยู่ในพื้นที่แถวบ้านเขา
มันได้เจอหน้ากันบ้างไหมคุณแม่
ร้ายเลย อ่า เขาก็ผ่านบ้านเหมือนเขาเย้ยพวกเราอยู่ตอนเนี้ย
เขาก็ยังลอยนวลอยู่ในพื้นที่แล้วก็เจอทุกวันน้องก็เจอทุกวัน
เจอทุกวัน ใช่น้องตอนนี้ไปทำงานก็ต้องให้พี่สาวไปส่งจากที่เข้าไปคนเดียว
เดี๋ยวนี้ก็ไปไม่ได้แล้ว อ่า อืมคุณผู้ชมคะที่คุณแม่บอกน้องไปทำงานคือ
น้องเนี่ยคุณแม่ให้หยุดเรียนไว้ก่อน นะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะใช่ค่ะ
แต่ว่าหยุดเรียนไว้ก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เลยทำงาน
ไว้ที่บ้านใช่ไหมคะทีนี้ทนายรณรงค์ คือณ
ตอนนี้ทนายรณรงค์รู้ว่ามีอะไรที่เป็นหลักฐานหรือว่าใช้บุคคลเป็นพยานในคดีบ้าง
คือตัวตัวผู้เสียหายยืนยันได้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดแล้วครับ
อ่า ผลตรวจร่างกายไปตรวจอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
น้องเนี่ยพอเกิดเหตุเสร็จแล้วกลับมาบ้านยังไม่ได้บอกคุณแม่
ยังเพราะตามข่าวคือมาทราบกันวันที่สอง

เขาน้องไปบอกใครก่อนไปปรึกษาใครก่อนคะ
แม่นะแม่กำลังเครียดเรื่องพี่อยู่

เขาก็เลยไม่บอกจนว่าเรามาสังเกตวันที่สอง

เราก็เลยถามลูกพอบอกแม่แม่รับได้หมด
เรื่องลูกแม่รับได้หมดเขาก็เลยร้องไห้เขาก็บอก

แต่ก็ขี่รถเครื่องกันไปสองคนแม่ลูก
พอน้องบอกว่าเป็นใครเนี่ยที่บ้านนึกออกเลยไหมว่า
คือชื่อนี้หน้าตาแบบนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กคือ

คือเพื่อนบ้านสนิทกันแต่ลูกน่ะเราไม่รู้

เขาก็คนจนเหมือนเราทำกินเหมือนเราอย่างนี้

ก็เคยคุยเคยเห็นหน้ากัน ใช่เขาก็มาขอร้องเราก็

พ่อแม่ได้คุยกัน คุยว่ายังไงว่า เขายอม ได้คุยคุยอะไรต่ออะไรเงี้ย
เขายอมรับไหมว่าลูกไปบอกเขาว่าทำ
เขาก็ยอมรับว่าลูกทำลูกก็เขาบอก
ยอมรับหมดลูกเขายอมรับกับเขาหมด

เขาก็เอ็ดลูกเขาจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไรอย่างนี้
เขาก็สอนลูกเขานะเขาก็ตีลูกเขา
คุณแม่ได้คุยกับครอบครัวของเด็กทั้งสามคนไหมคะ แล้วครอบครัวของเด็กทั้งสามคนบอกบอกตรงกันไหมว่าลูกเขาทำ ใช่ค่ะ

ใช่แต่แต่อีกครอบครัวนึงลูกชายเขาไม่ยอมรับ

รับสองไม่ยอมรับหนึ่งแต่อันนี้คือการคุยกันระหว่างพ่อแม่กับพ่อแม่

ตอนที่คุยกันเด็กผู้ชายมาอยู่ด้วยในวงสนทนามีบ้างไหมคะ คนเดียว
มาคนเดียวที่ว่าคนที่ไม่ยอมรับมาดาน้องประจาน
แต่นี่เพื่อนกับน้องก็ว่าไม่ทำได้ยังไงในเมื่อทำเขาคนสุดท้าย
ตอนนี้เพื่อนอีกสองคนที่เขาทำเขาก็บอกว่าไม่ทำได้ไง
พูดพูดหยาบออกไปได้ไหม

เพื่อนสองคนก็ยืนยันว่าคนนี้ทำแต่คนนี้ไม่ยอมรับ

ไปแจ้งความแล้วตำรวจท่านสอบอะไรยังไงเก็บอะไรยังไงไปบ้างเท่าที่เราทราบ
ไม่ได้เก็บอะไรก็เราเล่าให้เขาฟังแค่นี้เองที่เราไปแจ้งความแค่นั้น อ่า
แล้วน้องลูกสาวแม่เนี่ยยังไม่ได้เคยไปให้การกับตำรวจเลย

เคยเรียกไปคนวันที่แปดแค่นั้นแหละไปคุยเรื่องที่ว่า ทางนู้นเข้ามาเคลียร์กับเรายังไงอะไรยังไงแค่นั้นเอง
เออมันมีข่าวว่าเคลียร์กันคือยังไงคะ
เขาให้ทางผู้ต้องหามาเคลียร์กับเรา ว่าจะพูดนั่นแหละน้องคนเคลียร์พูดไปมา

มาเคลียร์กับเรา ว่าเหมือนกับว่าจะให้เรายอมฟาร์มอะ
ตอนนี้เราก็ว่าเออ คนใหญ่รู้จักกันนะคนดีๆกันนะ แค่เด็กมันทำเราก็เลยอะ เรายอม

ก็คือตอนที่ไปคุยแล้วก็บอกว่าอ้าวลูกชายเขาทำใช่ไหม

แต่ว่าเนี่ยพอเคลียร์กันเขาเสนอเงินให้ใช่ไหม
ห้าหมื่นแล้วตอนนี้เขาก็ไปบอกทางตำรวจ

ตำรวจเรียก ตำรวจเขาก็นัดวันที่ยี่สิบแป วันที่แปด
ไม่ใช่คณะเรียกเจ๊ไปก่อนวันที่แปด
เขาว่าเอาทางนู้นเคลียร์กันได้ยังไง
ว่าเขาเคลียร์กันแล้วนะเสร็จแล้วก็เราว่าเนี่ย

การเป็นหนี้เราคนจนเราจะรู้ว่าเป็นยังไง
แล้วเด็กมันทำกันพ่อแม่ไม่ได้รับรู้อะไร

ว่าห้าหมื่นค่าสำนวนยังไม่พอเลยเขาพูดมา
หักหน้าแล้วคุณให้เขาไปเคลียร์กับพวกฉันทำไม
คำว่าหักหน้าเนี่ยเขาว่าเราว่าหักหน้าเขาที่เรียกห้าม

เขาก็พูดมาครับไม่น่าจะช่วยเหลือ

แต่เราไม่รู้ว่า แต่ไม่รู้ว่าเขาว่าใคร

ใช่ค่ะเขาโทรเรียกไปวันที่แปด

เขาไม่เคยที่จะให้
ไม่เคยที่มา ใช่ ไม่เคยให้เจอหน้ากัน อ่า
ตำรวจบอกค่าสำนวนยังไม่พอเลยห้าหมื่น

ไม่น่าจะช่วยเหลือแปลว่าอะไรคุณแม่ ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วเขาว่ายังไงต่อนะ แล้วหนูก็บอกนะเออ
แล้วทำไมพี่ให้เขาไปเคลียร์กับพวกฉันทำไม

เราก็รู้ว่าคนจนเราเคยเป็นจนมาก่อน

แปลว่าอะไรว่าตำรวจบอกให้แม่ไปเคลียร์กันเองเหรอ?
ใช่ ไฟนู้น เขาให้ฝ่ายนู้นมา มาเคลียร์กับเรา
ให้เคลียร์กันอีกรอบใช่ไหม รอบเดียวนั่นแหละ
รอบเดียวนั่นแหละ
ตอนที่คุยกับตำรวจกับตอนที่นั่งเคลียร์กันสี่ครอบครัวเนี่ย

นั่งเคลียร์กันก่อนแล้วไปบอกตำรวจหรือว่าไปบอก
เคลียร์ประมาณวันที่หกหรือที่เจ็ดเนี่ย
แล้ววันที่แปดตำรวจเรียกเรียกไปถามว่า

ใช่แต่เราเข้าไปคนเดียวก่อนของเขาเข้าไปชุดหลัง

คือ จริงคดีลักษณะแบบนี้มันยอมความไม่ได้ใช่ไหม
คือในความผิดฐานร่วมกันรุมโทรมเนี่ยเป็นความผิดอุกฉก

คือต่อให้มีการมีการชดเชยดิฉันไม่แน่ใจ

ซึ่งหน้าที่ของการให้ให้ผู้เสียหายกับผู้ต้องหาเคลียร์กันเนี่ย
คือเขาเขาคุยกันเองหรือต้องมีตำรวจเป็นคนกลาง
อันนี้คือแล้วแต่ว่าเขาจะขอให้ทางเจ้าหน้าที่

แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันคือค่าเสียหายส่วนแพ่ง
มันไม่ได้ทำให้คดีอาญาที่เป็นคดีร่วมกันลุมโทรมเนี่ย
มันระงับไป ยังไงคดีอาญาก็ต้องเดินหน้าต่อ อ่า
เพียงแค่มันเป็นการบรรเทาความเสียหายแก่ผู้เสียหายเท่านั้นในทางกฎหมาย
คือต่อให้เขาไม่จ่ายคุณแม่ก็มีสิทธิ์จะไปยื่นร้องต่อสารได้อยู่แล้ว
แล้วสมมุตินะสมมุติตกลงกันได้จ่ายแล้วเนี่ยฟ้องแพ่งได้อีกไหม ถ้า
ถ้ามีการทำบันทึกข้อตกลงกันไว้ว่ายินยอมรับค่าเสียหายในส่วน นี้ อ๋อ
ก็คือต้องจบแค่นี้ส่วนอาญาก็เดินหน้ากันต่อไปอ่า
คุณแม่คืออันนี้ตัวตัวเงินเนี่ยสมมุตินะสมมุติว่าเผอิญตกลงกันได้เนี่ยนะคะ
แล้วถ้ามีการเซ็นหนังสือว่าไม่มีฟ้องแพ่งแล้วถือว่าจบแล้วอะไรอย่างนี้
อ่าก็คือส่วนหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องที่ลูกแม่ถูกกระทำแล้ว
คนลงมือจะต้องได้รับโทษอันนี้คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องนะให้เข้าใจให้ตรงกัน
ทีนี้ค่าสำนวนแปลว่าอะไร?

ฉันไม่ได้ไร้เดียงสานะดิฉันไม่ได้ไร้เดียงสา
ฉันเข้าใจถูกใช่ไหมว่าอันนี้คือจะเรียกตังค์อะ

หรือว่ากำลังจะหมายความว่าค่าสำนวนคือว่า

เคลียร์กันจบอะอันนี้เอาไปเรื่องแพ่ง

สพในพื้นที่นะคะแต่ว่า ท่านไม่ ท่านบอกสัญญาณไม่ดี
คือตอนนี้เขาก็ต้องอธิบายเพราะว่าผมเองก็ติดใจเรื่องนี้
ไม่ใช่แค่ทางผมตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนาย
ก็ติดใจเรื่องนี้ว่าไอ้ประโยคนี้มันหมายถึงอะไร อืม
พรุ่งนี้จะไปถามสฟอในพื้นที่จะไปถามภูมิกับด้วย
ถ้าไม่เจอจะไปหาผู้บังคับการภูทรประจวบแทน

วันนั้นที่ไปคุยกับตำรวจได้ยินคำพูดเหล่านี้มาเนี่ยนะคะ
แล้วเราได้ถามกลับไปบ้างไหมว่าได้ไปเก็บภาพ
กล้องวงจรปิดมาหรือยังถามไหม
เราก็ถามว่าเออเรื่องคดีไปถึงไหนเขาก็ไม่ตอบ
เขาก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้
แล้วพอตกลงกันได้ก็นัดจ่ายเงินวันที่ยี่สิบแปด
พอวันประมาณยี่สิบมีโพสต์โพสต์ออกมา

ลูกไปทำโพสต์ออกมาว่าเก่ง

เก่งจังนะโดนไปขนาดนี้อย่างล้าน

แต่เขาไม่เข้าใจว่าลูกเราไปทำบัตรประชาชน

ทาง ทางฝั่งของผู้ต้องหาเนี่ยเขามามา ทางญาติ มาโพสต์ว่าลูกอะ
เดี๋ยวนะ เอาเรื่องคดีก่อน
คดีเนี่ยแม่ไปถามกี่รอบ
ว่าคดีไปถึงไหนคุณแม่ไปถามกี่รอบ

แล้วตกลงได้คำตอบมาว่าอะไรบ้างคะ
ไม่ได้คำตอบเนี่ยก่อนจะมานี่ก็ไปถาม
ประมาณวันพุธหรือวันอะไรจำไม่ได้นะ
ไปถามเขาว่าเออ ช่วยส่งข่าวให้ฉันรู้บ้างจะ
คือฉันอยู่อย่างที่ว่าไม่รู้อะไรเนี่ย

ให้รายงานให้ฉันมั่งไปทำอะไรอะไรเงี้ย

กล้องวงจรปิดตำรวจเก็บไปยังแม่ได้ถามไหม

เขาว่าผู้ต้องหารับสภาพไม่จำเป็นจะต้องเก็บ

ไม่รู้อะเขาพูดนะยอมรับกับเขาแล้วอะ

คือในการสอบปากคำเด็กและเยาวชน
เนี่ยในการจะแจ้งข้อเก่าหาว่ารับหรือไม่รับเนี่ยเราต้อง
คือต่อให้ไปรับกันปากเปล่าเนี่ยมันก็เอามาอ้างอิงอะไรไม่ได้ คือที่สำคัญนะคะต่อให้ผู้ต้องหา

คือด้วยความที่เขาก็ยังอายุเท่านี้

ถูกต้อง หลายอาชีพมาฟังว่าเออมันยังไงนะ
ทีนี้เขาตอบมาแบบนี้เราถามถึงกล้องวงจรปิด
เราถามถึงเราบอกเขาไหมว่า
ชุดลูกสาวชุดวันเกิดเหตุเอาไหมถามเขาไหม

ผลตรวจร่างกายตำรวจบอกไหมคะว่าได้จากคุณหมอยัง
ไม่เคยบอกอะไรทั้งนั้นเลย
ตำรวจบอกไหมว่าเรียกครอบครัว
หรือแม้กระทั่งตัวเด็กที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ไปสอบปากคำกี่ครั้งแล้วบอกไหม แม่ถาม ไหม ไม่เคยบอกอะไร ทั้งหมด ไม่เคยบอกถามแต่เขาก็ไม่เคยพูดอะไรเลย ไม่เคยบอกอะไรทั้งนั้น อะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเมื่อสักครู่ ครับ
คุณแม่บอกว่ามันมีการโพสต์เขียนใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหม เขียนใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหม อะ ใช่ ใช่ ส่งข้อความมาหาน้อง อะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าฟังจากเรื่องที่เป็นข่าวทั้งหมดแล้วเนี่ยคือกล้องวงจรปิดคุณแม่สรุปแล้วยัง

ถูกต้อง ครับ คือยังไงเขาก็ยังอายุยังเป็นเด็กอยู่ ใช่ไหมอะทีนี้คุณแม่เอ่อจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
เท่ากับว่ายังคุยอะไรไม่จบเลยสักอย่าง แม้กระทั่งการชดเชยเป็นตัวเงิน มันมี ใช่ค่ะ ใช่
มันมีข่าวตกลงว่ามีเรื่องเป็นลูกหลานนักการเมืองท้องถิ่นอันนี้ยังไงมีผลหรือไม่มีผล
เอาเท่าที่เรารู้เอาเท่าที่เรารู้ ไม่ไม่ทราบ อืมไม่รู้นะไม่รู้อะ แม่ก็ไม่ทราบ ไม่ทราบ
ทีนี้คนที่พูดกับคุณแม่วันนั้นที่บอกว่าค่าสำนวนซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าค่าแพ่งที่จะตกลงกันเนี่ยนะคะ
คำว่าค่าสำนวนซึ่งดิฉันก็ไม่อยากจะแปลความไปซะลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่มันก็เข้าใจแบบนั้น
คนนี้ตำแหน่งอะไร เป็นคนทำคดีใช่ไหม เป็นผู้กำกับป่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนอะ ภูมิกับคงไม่ลงมาทำใช่ไหมคดีนี้อ่า ไม่ใช่
รู้ชื่อไหมยังไม่ต้องบอกแต่รู้ชื่อไหม รู้ชื่อรู้ยศอะไรหมดนะอะ รู้
คือไม่ใช่อะไรค่ะคือถ้ามันจำเป็นต้องพูดถึงมันต้องมีข้อมูลนี้ไว้
เนื่องจากว่าเราคุยกันนอกรอบนะคะคุณแม่กับคุณน้าเอาว่ากันตรงไปตรงมาเลยนะ
บางทีไม่รู้ว่าต้องเก็บอะไรต้องถามยังไงเนาะต้องเก็บอะไรไว้เป็นหลักฐานบ้างนะคะ
อันนี้ก็เลยจะบอกให้รู้ว่า ชาวบ้านจริง
เนี่ยก็นึกไม่ออกเหมือนกันบางทีเวลาเจอเหตุการณ์นะคะ
ก็เลยจะบอกว่าเดี๋ยวหลายอย่างต้องปรึกษาทนายนะแม่จ๋านะ
มันผ่านมาเป็นเดือนแล้วแต่ว่าบางอย่างเราอาจจะยังต้องเก็บเอาไว้นะคะ
เพื่อเป็นหลักฐานในการสู้คดีณตอนนี้ถ้าเขามาคุยเรื่องตัวเงินอีกในการชดเชยเนี่ย
ยังจะคุยไหมหรือว่า ไม่คุยแล้ว ไม่ไม่ไม่คุยแล้ว

แล้วตั้งแต่ตอนนู้นที่คุยแล้วคุยไม่จบแล้วที่ตำรวจมาพูดถึงค่าสำนวนเนี่ยนะคะ
ได้คุยกับครอบครัวของคนที่ก่อเหตุอีกไหมเจอหน้ากันอีกไหม
ตำรวจเขาก็ใช้ให้มาแต่เราไม่คุยแล้ว
แต่จริงครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่ได้ขัดเคืองอะไรกัน

เป็นแม่ค้าเราก็เป็นแม่ค้า

ใช่ไม่อยากคุยเรื่องคดีแล้ว

สองฝ่ายก็ทะเลาะกันเองว่าเรื่องโพสต์เนี่ยเป็น

คนที่ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กคือใคร

เป็นผู้หญิง แฟนของหนึ่งในสาม

ไปโพสต์ยังไง

เหมือนกับว่าหลานบอกว่าร้อนจัง
อะไรเงี้ย แต่นี้เขาก็โพสต์กลับมา ยัง อะไร อืม โดนไปขนาดนี้ ล่าได้เก่งจริงนะ เนี้ย เขาเรียกอะไรอะขบกันอะ ขบกันใช่ไหมขบกัน ใช่
แต่ว่าเขาไม่ได้เอาเรื่องราวหน้าตาชื่อแทร่ไปเปิดเผยนะ

ทีนี้เอางี้ช่วงสุดท้ายของรายการ
วันนี้มาร้องกองปราบเสร็จแล้วกองปราบน่าจะยังไม่ได้ทำอะไรหรอก
เพราะว่าเพิ่งรับเรื่องแต่ทีนี้ที่คุณนัดกับ
แต่กองปราบเขาก็จะมีการตรวจสอบเรื่องนี้คู่ขนานกันไป
ใช่ อ่า ตามขั้นตอนของกองปราบปรามเขา
แต่ว่าพรุ่งนี้จะไปตัวผมเนี่ยจะเดินทางไปที่ประจวบคิริขัน
ไปที่สวท้องที่เพื่อเอาตัวน้องไปให้การอย่างเป็นทางการ
หลังจากที่ผ่านมา สามสิบหก สามสิบเจ็ด วัน ยังไม่เอาตัวเด็กไปสอบปากคำ
ผมได้ถามไปยังเพื่อนตำรวจหลายท่านนะนะ
เขาบอกถ้าเป็นคดีอย่างนี้ของโรงพักเขาเนี่ยสามวันเจ็ดวันก็เสร็จแล้ว

คือณตอนนี้ไม่ได้ขอย้ายคดีมากองปราบคือมาลองให้สอบใช่ไหม
ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นที่สพพื้นที่
เดี๋ยวขอประเมินที่หน้างานพรุ่งนี้ก่อนครับว่าแบบไหนจะไวกว่ากัน
คือถ้าพรุ่งนี้เนี่ยทุกอย่างมันไวขึ้นไม่รู้จะไวจากอะไรก็ตาม

แต่มันต้องไวแล้วแหละก็วันนี้คุณมาร้องกองปราบ
แล้วเขาเอาบันทึกประจำวันไปให้คุณแม่ทั้งที่คุณแม่ไม่ได้อยู่บ้านอะ
นี่แกนอนร้องไห้มาเป็นเดือนเลยนะไอ้คดีไม่คืบเนี่ย
เราเห็นว่าวันนี้มาแล้วมันไวแต่ก่อนจะมาไวเนี่ย
แกมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะสุขภาพจิตแกก็เสีย
นี่คือเหมือนคนสติหลุดเลยด้วยซ้ำไปที่มาเจอผมเนี่ย
ที่วันนี้ได้มานั่งคุยแบบคุยรู้เรื่องเนี่ยคือเริ่มมีกำลังใจ
มีความหวังว่าจะมีคนช่วยเขา อื
วันนี้ตลอดทั้งวันหลังจากที่ไปร้องที่กองปราบมามีอะไรคืบหน้าไหมคะทนายเอก
มีครับมีคือทางเจ้าหน้าที่หลายนายเขาก็แนะนำหลายอย่างมา
ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเอาไปคุยกับทางในพื้นที่ด้วย คือเขาไม่เชื่อว่ามีแค่สามคนด้วย
แต่ว่าพรุ่งนี้จริง ๆ ถ้าเอาตัวน้องผู้เสียหายไปมันจะดีเหรอ มันจะกลายเป็นข่าวเอิกเกริกหรือเปล่า
ผมสอบในในพื้นที่ปิดไม่ได้สอบพื้นที่เปิด
เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบเป็นที่จับตาว่าเอ๊ะใครจะไปโรงพักบ้างอะไรอย่างนี้นะ

คุณแม่ค่ะจนถึงตอนนี้ก็คือว่าไปตามคดีเลยใช่ไหม
เอางี้เท่าที่ทีมงานเรานะคะระหว่างรายการเราก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ท่านที่เกี่ยวข้องนะ
ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ได้แต่คิดว่ามีสัญญาณที่ดีว่าคดีจะคืบหน้านะคะ
ส่วนว่าจะจบแบบไหนไม่ทราบนะแล้วก็เดี๋ยวคุยกับทนายเอกจริงแล้วคุยกันก่อนหน้านี้แล้วแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวหลังรายการคุยกันอีกทีว่ามันต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างนะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวคดีนี้เนี่ยนะคะน่าจะเห็นความคืบหน้าแล้วล่ะนะคะเพราะว่าระหว่างที่เราคุยกันหรือว่า
ว่ามีความคืบหน้าโดยเฉพาะจากตำรวจส่วนกลางนะคะ แล้วก็ส่วนในพื้นที่ ย้ำนะคะว่าเราขอสัมภาษณ์แล้วนะคะ แต่ว่าท่านยังไม่ให้สัมภาษณ์

คืบหน้าหมดเวลาของรายการวันนี้ยังไงให้กำลังใจก่อน ช้าหน่อยแต่ยังต้องสู้ต่อ ค่ะ ใช่สู้ต่อแม่ก็บอกน้องว่าให้สู้ก็สู้ไปเรื่อยไป มีอะไรถ้าคิดว่าไทยรัฐช่วยได้เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่จ้ะ

ค่ะ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ ขอบคุณครับ